พบกับอาจารย์พอพาทินี ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

สวัสดีค่ะหมอไก่
โอ้ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วนะคะหมอไก่อาจารย์พอพาที่นี่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะหลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของหน้าที่การงานทำงานมาหลายปี
ทำไมก้าวหน้าไม่ได้สักทีคุณผู้ชมไม่แน่นะอาจจะเป็นเรื่องของการจัดโต๊ะทำงาน
ที่ไม่ถูกตามหลักโหราศาสตร์ก็ได้วันนี้เลยขอเคล็ดลับหน่อยค่ะหมอไก่
จะจัดโต๊ะทำงานอย่างไรให้ปังเวอร์ตามหลักโหราศาสตร์นะคะ
ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นนิดนึงก่อน นะคะว่าการที่คนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย ค่ะ
มันจะมาจากสองอย่าง อย่างแรกเนี่ยก็คือต้องเก่งก่อนก็คือมีความรู้มีความสามารถมีความชำนาญในงานนั้น ยังไงฮะ
อย่างที่สองเนี่ยก็คือเห็งเอาเคยได้ยินไหมว่าเก่งแล้วเนี่ยต้องเห็งด้วย
ใช่อย่างที่คุณนิวนาวบอกว่าหลายคนทำงานมานานเฮ้ยทำไม ทำไมไม่ขึ้นสักที
อ่าก็คือเราจะต้องแยกตามวัน

ใช่ค่ะใช่เราจะต้องดูเรื่องของตำแหน่งนำโชคก่อน
ซึ่งตำแหน่งนำโชคของแต่ละวันเกิดจะไม่เหมือนกัน

วันอาทิตย์ก็คือทิศใต้จะเป็นทิศนำโชค

วันจันทร์เนี่ยก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ

วันพุธก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงเหนือ

ก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ค่ะ

แต่ละคนก็จะมีทิศนำโชคแตกต่างกันไป
ถามว่าจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าชั้นทิพย์อยู่ไหน

ส่งโทรศัพท์อย่างนี้เราก็สามารถใช้วัดได้ว่า

เดี๋ยวนี้เข็มทิศมันอยู่ในมือถือ

ว่าสิ่งของที่จะช่วยเสริมห่วง

เอากลุ่มคนที่ทำงานต้องใช้ความคิดใช้ไหวพลิบใช้ไอเดีย

ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าต้องทำงานที่แบบว่าโอ้โหต้องใช้ไหวพลิบใช้สมอง

ต้องวางอุปกรณ์ที่ส่องสว่างเอาไว้บนโต๊ะทำงาน
เช่นพวกแบบว่าโคมไฟ พวกอะไรนะ

อะไรก็ได้ให้มันเป็นไฟที่แบบว่ามีแสงสว่างออกมา
ที่มันมีแสงฟงแสงไฟ เป็นตะเกียงเป็นอะไรอย่างนี้
อะไรที่มันแบบโชดช่วงที่มันทำให้เรากระตุ้นความคิดได้
ทำให้สติปัญญาโลดแล่นเลยนะคะ

คนทำงานเกี่ยวกับการเงินกับการค้าขายต่าง
ให้วางของพวกที่มันเป็นของเหลวหรือของน้ำน้ำเอาไว้บนโต๊ะทำงาน

ใช่ต้องเป็นอะไรที่มันเป็นของเหลว นาฬิกาทรายต้องแบบที่มีน้ำ
นาฬิกาซ้ายต้องแบบที่มีน้ำข้างใน

เป็นของเหลว อ้าวแล้วถ้ากลุ่มคนที่เขาหวังที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้า

เขาต้องวางยังไงดีฮะ อ๋อก็ต้องเป็นวาง

แล้วจำเป็นว่าจะต้องเป็นต้นไม้มงคลไหม?

ส่วนใหญ่บางทีนึกถึงกระบองเพชรอันนี้ไม่ได้

โอ้โหเยี่ยมเลยอย่างนี้ดีกว่าเพื่อให้เห็นภาพชัดเจน
วันนี้เรายกโต๊ะทำงานมา

จะจัดให้มันเสริมตัวเองให้มันปังนี่ทำยังไง

หน่อยมันมันเป็นยังไง อะอย่างนี้สมมุติว่าโต๊ะทำงานของดิฉันแบบนี้อะเราก็นั่งทำงาน
ตรงกลางใช่ไหมคะมุมซ้ายอาจจะมีโต๊ะหนังสือมีอะไรต่างของประดับตก
แต่งแต่หมอไก่บอกเอาไว้ว่ามันต้องมีทิศนำ
โชค ของเรา ค่ะ ต้องถาม ก่อนว่าคุณนิวนาวเนี่ยเกิดวันอะไร

คนที่เกิดวันพุธเนี่ยทิศที่นำโชคนะ
ที่เราบอกไปตะกี้นั่นก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ

เข็มทัด เล่นมุกนะเนี่ยขออนุญาต เข็มทิศขึ้นมาดูนะคุณผู้ชม

ซึ่งโต๊ะทำงานของเราเนี่ยก็คือ

ต้องหันด้านนี้สิมันจะได้เป็นไปตามที่
ใช่ ใช่ ถ้าเอาขึ้นมามันจะมันจะไม่ตรง เรา นั่ง เปลี่ยน

แล้วเดี๋ยวจะให้กล้องดูเลยนะครับ

ทิศตะวันตก ตะวันตกนะข้างหลังเราเนี่ยเป็นตะวันออก
และตะวันตกเฉียงเหนือก็คืออยู่ทางด้านนี้

ทำงานลักษณะนี้ต้องใช้ความคิด

ส่องสว่างอ่าแน่นอนโคมไฟ โคมไฟ

ครับ มันคือมันจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ก็ไม่ได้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

ลองจัดดูก็ได้ว่าที่ทำงานเราโต๊ะสะอาดสะอ้านหรือยังนะคะหรือว่าอยากจะเพิ่มเรื่องของอะไรบ้าง
เรื่องของการทำมาค้าขายหรือว่าใครที่อยากจะใช้ไอเดียก็อย่างที่เราบอกไปอย่างที่หมอไก่บอกไป